อย่าให้ถึงทีกูบ้างก็แล้วกัน

ที่มักจะพูดกับพี่ชายเสมอ
พี่ชายอายุสี่สิบกว่านะคะน้องชายอายุยี่สิบกว่า
เป็นพี่ชายน้องชายที่ทะเลาะกันตลอดเวลา
ล่าสุดมันก็ถึงทีของน้องชายจริง
พี่ชายออกไปกรีดยางกลับมานอนพักที่บ้านครับ
น้องเดินถืออิโต้เข้าไปในห้องนอน

ฟันคอพี่เกือบขาดฟันแก้มซ้ายพี่ด้วย

ปมเหตุอะไรทำไมถึงแค้นกันได้ขนาดนี้

ค่ะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกมีดฟันจนเสียชีวิตนะคะ
ก็ไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยอโศกโพชัย
ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ผู้ตายชื่อศักดาเพชรมาศหรือว่าต่องอายุสี่สิบปีนะคะ
แผลเนี่ยมีสองแผลแต่ลึกมาก
ต้นคอเนี่ยเป็นแผลยาวสิบห้าเซนติเมตรลึกห้าเซนติเมตร
คนก่อเหตุนะคะก็คือน้องชายแท้นี่แหละธนพลเพชรมาศหรือว่าเคอายุยี่สิบสามปี
ไม่ได้หนีไปไหนนะคะยืนรอมอบตัวอยู่ข้างศพพี่ชาย
แล้วก็สารภาพด้วยตัวเองเลยว่าผมนี่แหละเป็นคนฆ่าพี่
ส่วนอาวุธคือมีดอิโต้ยาวสิบสี่นิ้วทิ้งอยู่ที่ห้องครัวหลังบ้าน
เคเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะกับพี่ชายตลอด
พี่ชายชอบดื่มเหล้าเมาและอลวาดคนในบ้าน
และเขานี่แหละคือคนที่ถูกหาเรื่องเป็นประจำ
มันแค้นสะสมมานานแล้ววันก่อเหตุคือเมื่อวานช่วงบ่าย
พี่ชายไปกรีดยางกลับมาแล้วนอนหลับอยู่ในห้อง
เขาก็เลยเอามีดอิโต้ย่องเข้าไป
แล้วฟันเข้าที่คอกับหน้าของพี่จนพี่ตายตรงนั้น
ทีนี้แม่ค่ะนางน่อมนะคะ
ได้ยินอยู่อยู่เหมือนได้ยินเสียงคนทิ้งมีดอะ
มันดังแคร่งก็เลยเดินไปดู
ก็เห็นลูกชายคนเล็กคือเคอยู่หลังบ้าน

แล้วเป็นยังไงเคเจ็บตรงไหนทำไมเลือดเยอะขนาดนี้

แล้วแล้วเก้งเล้งเข้ามาเก้งเล้งดังมีเก้งเล้งนี่อยู่หม่องไหน
ดังที่มีดอยู่ในห้องอยู่อยู่ในบ้านเลย ที่มีดอยู่ใน
แม่นบ่ แม่นก็เห็นมีดดวงนั่นน่ะมีดอีโตใหญ่นั่นน่ะ มีอีโต
ใหญ่คือมีดที่บ่มีดำบ่มีบ่มีตอนมีมีดมีเหล่มเดียวน่ะใช่ไหมที่ตรงนั้นน่ะ
ได้ยินแบบนั้นตำรวจก็คุมตัวในเคไปนะคะซึ่ง
เขาบอกว่าเคดูมึนดูเบลอไม่รู้ว่าเมาอะไรหรือเปล่า
คืออันนี้ต้องรอเรื่องของการตรวจก่อนนะคะ ก็คุมตัวเคไปชี้จุดเกิดเหตุในห้องนอน
แล้วก็จุดทิ้งมีดในห้องครัวแล้วค่อยคุมตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดที่สพโพชัย
ล่าสุดทีมข่าวเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยครอบครัวของผู้ตายก็มาเก็บของทำความสะอาดในห้องนอนแล้ว
แต่เอาจริงอะค่ะฆ่าโหดขนาดนี้
คราบเลือดมันก็กระเซ็นไปทั่วผนังทั่วพื้นห้องมันทำความสะอาดมันก็ยังไม่หมดอะนะคะ
นายบุญมีค่ะลุงของผู้ตายก็บอกว่าพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยมาก
ถ้าต่างคนต่างเมานะทะเลาะกันถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลยแหละ
แต่ว่าทุกครั้งก็จะมีคนเข้ามาระงับเหตุเอาไว้ได้
ตัวเขาในฐานะลุงก็เคยเตือนหลานชายมาหลายต่อหลายครั้งแล้วบอกอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
เพราะว่าทะเลาะกันทีไรคนหนักใจก็คือแม่นี่แหละมีอะไรก็คุยกันดีสิ
ไม่เป็นผลนะคะก็คือทะเลาะกันประจำจริงๆ ทีนี้เวลาทะเลาะกันเคจะสู้ไม่ได้
เพราะว่าแขนข้างขวาเคพิการจากอุบัติเหตุ แล้วเคเคยพูดเอาไว้เสมอเสมอเลยว่า
อย่าให้ถึงทีกูบ้างนะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเขาไม่เคยคิดเลยว่าเคจะกล้าทำแบบนี้จริงๆ
ค่ะลูกคนหนึ่งตายลูกอีกคนนึงเป็นฆาตกรต้องติดคุก
เหลือแค่ลูกสาวคนเล็กวัยสิบแปดปีที่ต้องอยู่ด้วยกันสองคนนะคะ
เพราะว่าพ่อเนี่ยหรือว่าสามีก็เสียชีวิตไปนานแล้ว
เขาบอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสสิเฮ็ดขึ้น
มีโอกาสก่อนพูดกับอ้ายจังซี่นะผมก็ยินอยู่ ยินบ่อยๆไปว่า คือว่าฆ่ากันปาน
ทีนี้ปัญหานี้อย่างที่บอกว่าทะเลาะกันมานาน

ไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามหาทางแก้ไขนะคะ
กำนันตะบนขามเปี้ยนายละเอียดค่ะบอกว่า
รู้ว่าพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันมานานกว่าสองปีแล้ว

วันไหนพี่ไม่ได้เสพยาก็อลวาดใส่น้อง

เคยถึงขั้นจับทั้งคู่ส่งตำรวจดำเนินคดี

แต่สุดท้ายตำรวจปล่อยกลับมาค่ะบอกว่า

มันเลยบานปลายมาจนถึงวันนี้แล้วมีเรื่องสูญเสีย
กลับมาบ้านปุ๊บมันก็ทะเลาะกันเหมือนเดิม
กำนันเลยบอกว่าอยากจะผลักดันนโยบายหน่อยได้ไหม

หรือว่าดำเนินคดีกับความรุนแรงในครอบครัวบ้าง
แล้วก็การบำบัดผู้เสพยาเสพติด
งั้นเหตุการณ์แบบนี้มันก็จะเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
อยู่ที่ว่าไปเกิดบ้านไหนจังหวัดไหนเท่านั้นเองค่ะ
เบื้องต้นสำหรับศพของในต่องเนี่ย
ก็มีการเผาไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
เพราะว่าเขาถือว่าเป็นศพแบบตายโหงอะค่ะ
ดันจะดันให้มีการบำบัด แล้วก็ มีศูนย์บำบัดแต่ละอำเภออย่างเงี้ย ความคิดที่ผู้นำชุมชนของกำนันทุกตำบล แต่ทางภาครัฐก็บอกว่าไม่มีนโยบายของภาครัฐก็ทำไม่ได้ ก็ต้องจับไประงับอารมณ์แล้วก็ปล่อยออกมา
สำหรับเคนะคะคนก่อเหตุก็ถูกคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
เรื่องต้นตรวจสอบแล้วเขาไม่มีสารเสพติดในร่างกายนะคะ
แล้วเจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพเองว่าเขาทำไปเพราะคับแค้นใจ
ตำรวจก็เลยตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็นำตัวฝักค้างศาลจังหวัดร้อยเอ็ดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ